ผมว่าเบื้องแรกเนี่ยผมอยากจะตอบคำถามแรกมากกว่าว่าการที่บอกว่าชาตินี่คืออะไร
ผมเห็นด้วยกับคุณพิธานะครับ ชาติเราเนี่ยหลักใหญ่ๆเรากำลังพูดถึงประชาชน
เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะของพรรคการเมืองนะครับที่คุณจะเข้ามาทำงานนะครับ
ควรจะต้องคำนึงถึงเรื่องประชาชนเพราะฉะนั้นในนโยบายของพรรคเอง
สิ่งที่สำคัญคือทำประโยชน์ให้ประชาชนมากที่สุด
คำที่เป็นไปประดิษฐ์วาธกรรมว่าอะไรนะประชานิยม

ผมไปเรื่องประชานิยมฟังจนเป็นของเป็นเลวร้ายผมถามคำถามเดียว
ถามคุณจอมขวัญก็ได้ว่า ถ้าประชาไม่นิยมเขาจะเลือกคุณเหรอนะครับ
แล้วผมว่าในฐานะแบบนั้นนะครับถ้าถามว่าเรื่องชังชาติหรืออะไร
เราเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นเหยื่อนะครับตลอดเวลาเนี่ย
เราเป็นคนที่ได้รับความนิยมได้รับการเลือกตั้งมาตลอดทุกครั้ง
ที่ตั้งพักไทยรักไทยมาเป็นคะแนนสูงสุดแล้วก็เป็นคนที่ถูกรัฐประหารมาสองครั้ง
เราเนี่ยคือเหยื่อของการที่ประดิษฐ์วาธกรรมหรือการระดมขึ้นมา
แต่ประชาชนเขาไม่ได้เชื่อใช่ไหมครับ เพราะนั้นเขาถึงเลือกเราเป็นอันดับหนึ่งตลอดเวลาครับ ฝุ่นที่ปิดบังสารพันปัญหาไว้ภายใน รับฟัง
คิดประชันนโยบายการปัดฝุ่นปัญหาภาคเหนือกับตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก ผมสดจากจังหวัดเชียงใหม่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง มาดูกันว่านโยบายของใครจะแก้ปัญหาให้ชาวเหนือได้
เริ่มใหม่ไทยแลนด์คุณเป็นผู้ตัดสิน